เซเลปจับงูก็คือพี่รัฐาตะเพียนทองอยู่จังหวัดอ่างทอง
แต่ตอนนี้ต้องร้องว้าวแล้วฮะเพราะว่ารัฐาขยายสาขา
จากอ่างทองมาช่วยจับงูที่ปฐุมธานีแล้วฮะ
รอบนี้เนี่ยเจอเจ้างูเห่าสามตัวบุกโรงเรียนครับ

มาเองกับมือ พี่รัฐานั่งแล้วพอนั่งรองูสองชั่วโมง ค่ะ
เดี๋ยว ทำไมต้องรอมันนะ คือมันอยู่ใต้อาคาร มัน เป็นโพรงอยู่ใต้อาคารโรงเรียน เดี๋ยว เออ ฮะ
ดังนั้นจะผลีผามเข้าไปงูจ๊ะจ๋าออกมาสิจ๊ะ
มันไม่ออกหรอกมันกลัว นั่งรอมาแล้วกัน นั่งรอสักพักใหญ่ ต้องกดบัตรคิวไหม ค่ะ
รัฐาก็นั่งไปคุยไปคุยกับใครคุยกับแม่ซื้อเหรอ
คุยกับเจ้าหน้าที่นี่แหละคุยมาคุยไปเจ้างูมันโผล่ขึ้นมา
เจอพี่รัฐาจับให้เรียบร้อยเลยรัฐาตะเพียนทองแกเป็นกู้ภัยอ่างทอง
และไงมาที่ปทุมจริง ๆ แล้วต้องให้ตำแหน่งนี้เฮ้ย
เราไม่เคยทราบมาก่อนตำแหน่งพี่รัฐาจริงๆคือหัวหน้าทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง

ไปหมดเลย นอก เนี่ยเห็นไหม ครอบคลุมครอบคลุม
นอกจากอ่างทองจะ ปทุมธานีนนทบุรี ค่ะ
ชนบุรีไม่ต้องไปเขามีอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะ
ก็ไปจับครับรอบนี้เนี่ยนอกจากพี่รัฐามาแล้ว
จะมีอาสาร่วมด้วยช่วยกันคลองหลวงเมืองใหม่
ทีมอสรพิษวิทยาของจังหวัดปฐุมธานี
เหมือนเป็นรุ่นน้องมา ดูงานพี่รัฐาด้วย ค่ะ
คือคุณครูแจ้งว่างูบุกโรงเรียน
โรงเรียนธัญรัฐคลองหกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
มีกี่ตัวมีสามตัวแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย
เป็นตัวที่มันโผล่มาโผล่มาแล้วมันดุ
ดุขนาดไหนนี่ปกติเอามือกดไปมันต้องยอมสิโรราบ
แต่อันนี้มันดุฮะมันม้วนเกลียวมาอีกรอบหนึ่ง
คือมันไม่ได้ดุหรอกมันบอกพี่รัฐานานๆพี่มาทีพี่โชว์หน่อย
ผมอยากออกทีวีผมจะทำดูผมก็อยากออกทีวีนานๆ
พี่รัฐาก็จะเอามือกดไปมันหลบมือพี่รัฐา

ก็สามารถสยบเจ้างูเห่าตัวนี้ได้ฮะ
สองนิ้ว เอ้ย เห็นไหม

ตามคิวนัดกันเรียบร้อยทำอย่างนี้เพื่ออะไร

ทีมอสรพิษวิทยาทีมกู้ภัย

เวลาเจองูจับงูเนี่ยพี่รัฐามีคนเดียว
อยู่อ่างทองจะวิ่งไปวิ่งมาภาคกลางทั้งหมด

ดังนั้นเอาความรู้เผยแพร่ต่อเนื่องไปนะครับ
จะได้มีทีมจับงูเก่งชาวบ้านจะได้ปลอดภัยนะครับ
กับว่ารอบนี้สามารถจับเจ้างูเห่าสองเมตรตัวนี้ได้

ครูบอกงูบุกโรงเรียนมีทั้งหมดสามตัว

ดังนั้นเหลืออีกสองตัวเดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อน

พี่รัฐาจะดำเนินการจัดการจับให้นะฮะ
ถ้ากับว่าตอนนี้พี่รัฐามีสาขาแล้วภาคกลางทั้งหมด
พี่รัฐาก็สามารถเดินทางไปจับงูได้เช่นเดียวกัน
เพราะว่าเป็นทีมหัวหน้าทีมอสรพิษวิทยาภาคกลาง
นี่คุณผู้ชมเม้นบอกว่าผัดเผ็ดอร่อย

งูเห่าบุกโรงเรียนมันจะไปไหว้ครูหรือเปล่า